ไม่เข้าใครออกใครสมัยนี้มูกันยัดเพลงเลือกฟังตามจิตศรัทธาทุจารัวๆอ้าวดูอย่างสาวเป็กกี้ศรีธัญญาที่เน้นมามูสายสวยสายหล
คนงงมนต์เสน่ห์ตรงนี้เลย เพลงฮิตณหน้าทองไง แต่จะร้องธรรมดาสงสัยกลัวว่าณเมตตาจะไม่ขลัง ก็เลยต้องเติมทองแบบปังๆ ใส่ energy สุดพลังแบบเนี้ย
ฉันจะเป่าคาถาทำให้เธอหลงไหล
ให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอข้างใคร
จะขอเอาความรัก
นี่นี่นี่

สุดปังพลังบูจริงค่ะคุณพี่
แต่ร้องเพราะเพราะจนหลง
เออหลงขี่เอาซะเสียงแหบเสียงแห้งแบบนี้
พักดื่มน้ำขิงหน่อยไหมจ๊ะคนดี
ดูส่งนะหน้าท้องคุณพี่จะยังไม่ทำงาน